ดูกันต่อดีกว่าเรื่องข่าวของเรานะคะ
ต้องบอกว่าแม้แม่พึ่งพุ่มพวงจะจากไปแล้วถึง สามสิบเอ็ด ปีนะคะ
แต่เชื่อแน่ว่าแฟนเพลงก็ยังรักและคิดถึงแม่พึ่งพุ่มพวง
คนนี้ไม่เสื่อมคลายจริงใช้คำนี้ได้ค่ะ
เช่นเดียวกับพี่องค์สลักจิตนะคะน้องสาวแท้ของแม่พึ่งค่ะ
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าเนื่องในเดือนนี้เดือนสิงหาคม
เป็นเดือนเกิดของพี่พึ่งคือเกิดวันที่สี่สิงหาคมเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ทางครอบครัวดวงจันทร์ก็เลยขอเป็นสะพานบุญในการสร้างและปรับปรุง
ห้องสมุดพุ่มพวงดวงจันทร์พร้อมกับจัดโต๊ะเก้าอี้
เพื่อใช้ในการอ่านหนังสือซ่อมแซมในส่วนของชั้นวางที่ชำรุด
เพื่อความปลอดภัยของเด็กค่ะเนี่ยค่ะโรงเรียนบ้านดอนตำลึง
ที่แห่งนี้แหละค่ะมีห้องสมุดพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
แบบนี้เลยนะคะแล้วก็การซ่อมแซมครั้งนี้นะคะ
ก็เป็นการเพื่อให้เด็กได้มาเรียนแบบปลอดภัย
ซึ่งโรงเรียนบ้านดอนตำลึงนี้นะคะเป็นโรงเรียนที่แม่พึ่งและพี่โอ่ง
เคยเรียนตอนสมัยเด็กนะคะก็เลยอยากจะมาช่วยเหลือค่ะ
งานนี้นะคะทางครอบครัวและตัวของพี่โอ่งเองนะคะ
ก็ขอเชิญชวนร่วมกันบริจาคตามกำลังศรัทธาค่ะ

โดยกองผ้าป่าจะตั้งขึ้นที่ลานวัดราชบำรุงนะคะ
วัดรางหมันจังหวัดนครปฐมในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ

จริงแล้วพี่พึ่งก็อยากจะสนับสนุนเรื่องการเรียนของน้อง
ตั้งแต่ตอนที่มีชีวิตอยู่อยู่แล้วเพราะว่า พี่พึ่งเองไม่ได้เรียนหนังสือ
แล้วก็ ทุกปีเนี่ยก็จะมี มูลนิธิของพี่พึ่ง
เวลาจัดงานของพี่พึ่งที่วัดทัพกระดานก็แจกเหมือนกัน

แล้วก็ งานนี้เป็นงานซึ่งแบบ พี่ตั้งใจตั้งใจที่จะทำตรงนี้ให้กับ พี่พึ่งเลย

แล้วก็ต้องบอกว่าที่นี่เราอาจจะทำอาจจะทำทุกปีก็ได้
เพื่อที่จะมอบทุนไว้ให้กับโรงเรียน
ให้ครูช่วยเหลือน้องที่อยากมาเรียนหนังสือโดยที่แบบไม่มีทุนการศึกษา

ถือว่าเดินหน้าทำบุญทุกอย่างทุกทางจริงนะคะสำหรับพี่โอ่ง
ตอนนี้เรามักจะเห็นพี่โอ่งเข้าวัดทำบุญบ่อย
เสริมความปังอยู่เรื่อย
นั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยครอบครัวเขาชอบทำบุญกันอยู่แล้ว
ก็เลยจะเต็มที่ทุกครั้งเวลาเข้าวัดเลยค่ะ

พี่เนี่ยนะใช้ธรรมะควบคุมสติ
เพราะเชื่อว่าสติจะนำพาไปสู่ความสำเร็จค่ะ

เพราะว่าถ้าเราทำอะไรก็ตามถ้าเรามีสติเนี่ยเชื่อได้เลยว่า
เราจะใช้สติในการนับก่อนว่าเราจะทำอะไร
นับหนึ่งถึงร้อยไม่พอหรอกบางทีต้องนับหนึ่งถึงพัน
เพื่อที่จะใช้สติเยอะในการคิด
การนั่งสมาธิไม่จำเป็นต้องแบบใส่ชุดขาว
หรือว่าต้องเข้าห้องพระหรือที่ไหนก็ตาม
เราอยู่นิ่งกับตัวเราเองแล้วเราเขาเรียกว่าให้สมาธิ
เขาเรียกว่าบวชจิต ก็คือแบบห้านาทีสิบนาที
เพื่อที่จะสงบสติอารมณ์ตัวเองเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมเชื่อไหมคืออย่างนี้พี่โอ่งเนี่ยแก
เคยไปออกรายการพี่ส้มแล้วพี่ส้มเนี่ยคือเคยทักนะ
แล้วตอนนั้นก็มีแบบการทำพิธีอะไรใดแหละ
บอกว่าชาติที่แล้วคือตอนนั้นพี่โอ๋กรี๊ดอย่างนี้เลย
เสียงดังมากตกใจอะคือชาติที่แล้วอะ
มีคนทักพี่โอ่งว่าเคยไปฆ่าปาดคอมา
ก็เลยชาตินี้ที่เห็นพี่โอ่งทำบุญเยอะมาก
ทั้งให้การศึกษาเด็กทำบุญต่างนานาเนี่ย

เพื่ออุทิศบุญกุศล ให้กับสิ่ง่ ที่เคยทำไปในอดีต ใช